เอาทุกผู้ชมครับตามต่อหน่อยนะเมื่อวานนี้ติพาไปบ้านหลังหนึ่งที่ตำบลหมากแข้งอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี
รอยเท้าเต็มบ้านเลย ทิติลงทุนไปดมรอยเท้าให้เรามาแล้วว่ะ พี่อุ๋ยเนี่ยไป ดมรอยเท้าเลยอะ นี่ เห็นไหม
เขาบอกกุมารทอง ชื่อน้องมะนาว นี่บันดงบันได ใช่ ค่ะ
ฝาผนังกระจกนี่กระเป๋าใช่ไหม บางทีเนี่ยลูกมะนาวเนี่ย ค่ะ
จากต้นมะนาวที่อยู่ที่สวนที่บ้านเนี่ยเครื่องขึ้นมาบนชั้นสองของบ้านยังมี
เจ้าของบ้านใช้คำว่ามันลอยเข้ามาในบ้าน เลยเรียกกุมารทองว่ามะนาว ลอยเข้ามาเลย
ตั้งชื่อให้ว่ามะนาว ก่อนหน้านี้เขาไปเจออะไรก็ไม่รู้แล้วก็เหมือนกับมี
กุมารทองเข้ามาที่บ้านค่ะ นี่ฮะ เมื่อวานติก็สำรวจทั่วบ้านเลย
ติทำทุกอย่างเลยเมื่อวานอะ บ้านของคุณแฟรงค์กับคุณส้มนะ
สามีภรรยาแต่มีญาติญาติเขาอยู่ด้วยนะ นี่ มีเด็กด้วยอยู่ในบ้านเนี่ย
ติดมรอยเท้าเพราะมันเป็นเหมือนรอยเท้าเปื้อนแป้งใช่ไหม
ก็มาดมแป้งว่ามันตรงกันไหม พิสูจน์แป้งพิสูจน์กลิ่นรอยเท้านี่
ลงทุนขนาดนี้ติของเรา แต่แม่ตอนที่อยู่ที่เตียงตรงเนี้ย
เราวางมือถือเอาไว้ เผื่อว่าจะมีรอยเท้าเหยียบที่มือถือ ค่ะ
รอที่มือถือตั้งนานไม่มี บอกมีที่เตียง กลับมาที่มือถือเนี่ย
มันมันพอจุดตรงไหนที่ไปมันไม่มีแต่พอไม่ไปมันมีอะไรอย่างเงี้ย
เออก็เลยเอ๊ะตกลงยังไงกันนะติลองเอาเอามือตัวเองลองทำนะ ค่ะ
เอามือตัวเองเนี่ยไปไปโรยแป้งนะไป นี่รูปแป้งแล้วลองไปทำดู
เพราะคุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมากค่ะพี่อุ๋ยเมื่อวานเนี่ยที่เราเล่าไป
บอกว่าใช้มือทำหรือเปล่า นี่เห็นไหมมันจะเหมือนรอยเท้าเด็กพอดี
ก็คล้ายใช่ ก็จะเหมือนกับกุมารทอง
แต่เจ้าของบ้านเขาเชื่อว่าเป็นกุมารทองไงเขาร้องหาหมอปลาไงพี่อุ๋ย
ถูกต้องเขายืนยันว่าลูกเด็กเล็กแดงที่บ้านเขามีน้องอายุสี่ขวบก็ไม่ได้ทำ
เขาก็ไม่ได้ทำเขาแบบใจคอไม่ดีเลย
พอติดูให้แล้วมันก็ยังพิสูจน์ไม่ได้ นี่มือเนี่ยแป้งเต็มไปหมดแล้ว
วันนี้หมอปลาไปแล้วนะครับทุกผู้ชมครับหมอปลามือปราบสัมภเวษี
ไปบ้านของคุณแฟรงค์กับคุณส้ม แน่นอนว่าติก็ต้องไปด้วย
เขาก็เปิดบ้านให้เข้าไปดูกันคุณน้ำฟ้าภรรยาหมอปลาก็ไปด้วย
ทนายโนบินี่ใช่ไหมฮะนี่ฮะหมอปลามาถึงก็สอบถามเจ้าของบ้านก่อน
ว่าเรื่องราวเป็นยังไงนะฮะทั้งเรื่องของรอยเท้าหรือว่าลูกมะนาว
เอารอยเท้าเป็นหลักก่อนนี่คุณแฟรงค์นะเจ้าของบ้าน
คุณแฟรงค์บอกโอ้โหบางวันนี่มาขึ้นตามตัวผมก็มีนี่ฮะ แล้วก็พาเข้าไปดูในบ้าน
ไปดูรอยเท้ากุมารตามจุดต่างเดินสำรวจที่หลังบ้านด้วย
ก่อนจะขึ้นมาที่ชั้นสอง สำรวจห้องนอน และห้องของทุกคนในบ้าน
ทุกพื้นที่ของบ้านหมอปลาไม่มีอาการเลยฮะ แบบที่จะสัมผัสสิ่งลี้ลับ
วิญญงวิญญาณพูดผีปีศาจอะไรเนี่ยไม่มีแบบหาวน้ำตาไหล
อืดพออมอ้วกอะไรไม่มีเลย ไม่แย่เลยหมอปลาวันนี้นี่ฮะ
ก็เลยลองไปส่องรอยเท้าดูลองขยายดูถ่ายรูปแล้วขยายดู
รอยเท้ากุมารทอง อ่า คือหมอปลาบอก แม่มันเห็นอะไรบางอย่าง
คือถ้าสังเกตให้ดีรอยเท้ากุมารทองเนี่ยมันเหมือนมันจะมีจุดอยู่หนึ่งจุด

เอ้า

ผีหรือว่ากุมารทองมีลายนิ้วเท้าด้วยเหรอคุณเขียนมาสอน
หมอปลาเลยบอกเอางี้แฟรงค์กับส้ม
ลองดูกันหน่อยไหม ลองเอาแป้งเนี่ยมาทาทาทาหรือว่าลองพิสูจน์ดู
ว่าลายนิ้วมือกับรอยเท้ากุมารทองของคนในบ้านเนี่ยจะเป็นยังไง
เพราะสงสัยว่าใช้มือทำหรือเปล่า อ่า
ที่สำคัญเนี่ย รอยเท้าของกุมารทองมันจะมีจุดอยู่จุดหนึ่ง
หมอปลาก็เอามือถือมาถ่ายนิ้วของแฟรงค์
แล้วก็ลองเปรียบเทียบดูกับรอยเท้ากุมารทองที่นิ้วชี้เนี่ย
นิ้วชี้ของแฟรงค์จะมีจุดตรงกลางอยู่นะ

ท่านก็ลองเปรียบเทียบกันดูเองก็แล้วกัน
กับรอยที่อยู่บนฝาผนังที่กระจกนะฮะ
หมอปลาก็คุยกับคุณแฟรงค์และคุณส้มนะครับ
บอกว่ามาที่บ้านแล้วเนี่ยเขาไม่สามารถสัมผัสถึงวิญญาณอะไรได้เลยนะ
ส่วนรอยเท้าที่เกิดขึ้นเนี่ยขอยืนยันได้เลยว่า
ไม่ได้เกิดจากกุมารไม่ได้เกิดจากผีกองกอย

เกิดจากคนทำนี่แหละ คนทำก็อยู่ในบ้านหลังนี้นี่แหละ
แต่หมอปลาบอก หมอปลาก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำ
แล้วจะสงสัยใครล่ะถ้าจะสงสัยใครเนี่ยหมอปลาบอกว่า
ก็ใครที่เจอรอยเท้ากุมารนั่นแหละ ก็น่าสงสัยที่สุดอะ ค่ะ
เมื่อศัยศาสตร์มันไม่ใช่ เราก็ต้องหาวิทยาศาสตร์
วิทยาศาสตร์ก็คืออะไรก็คือลายนิ้วมือของคนในครอบครัว
แล้วคนที่น่าสงสัยที่สุดก็คือใครล่ะ คนที่เจอ
คนที่เจอเพราะของบางอย่างอย่างอย่างอย่างเช่นที่เราเราไปดูไอ้ตรงตู้อะไรเมื่อข้างบนอะ
ถามว่าถ้ามันเป็นน้ำถ้าใครไม่สังเกตไม่รู้
แต่ถ้าไอ้คนที่เจอสุดมันก็ต้องเป็นประเด็นก่อนว่าเฮ้ยทำไมคุณไปเจอได้ไง
จริงไหมก็เหมือน เราเดินไปแล้วเราเราเราไปเจอศพคนตายเนี่ยไอ้คนเจอคนแรกอะน่ะ

ไม่ได้เขาก็ต้องสงสัย

มันเป็นข้อสงสัยว่าทำไมคุณไปเจอได้ยังไง
แต่คุณแฟรงค์กับคุณส้มเจ้าของบ้านนี่ยืนยันกับทีมข่าวของเรานะฮะ
คือเขายืนยันว่าเขาไม่ได้ทำกันอย่างแน่นอน
แต่เอาเป็นว่าวันนี้เขาก็สบายใจขึ้น
ที่หมอปลาเนี่ยมาตรวจสอบที่บ้านให้
และยืนยันว่ารอยเท้าที่เห็นไม่ใช่ของกุมาร

แฟรงค์กับส้มบอกเขาก็ไม่รู้เหมือนกัน

ผมไม่ได้ทำผมยืนยันได้เลย

แล้ว รอยก็มาเจอประมาณเที่ยงคืนครึ่งคือพวก

ร้อมกันอุ้มลูกไปด้วย ผมก็

ทำแค่นั้นแหละครับ จากนี้คิดว่ามันจะกลับมาอีกไหมครับรอยเท้าของกุมาร ไม่ไม่
ไม่รู้เหมือนกันครับ วันนี้วันนี้ที่หมอปลามาตั้งแต่ตั้งแต่ตอนแรกจนถึงตอนนี้ทำไมเขาถึงไม่มา ไม่ ไม่รู้เหมือนกันพี่

ก็ตั้งข้อสงสัยอยู่เหมือนกันว่ามัน

มันไม่มีลายนิ้วเท้าลายนิ้วมือหรอก

เขาอยากให้มาเอาก็มาพิสูจน์ให้

มันก็เกิดจากคนทำจริงนั่นแหละ

อยากฝากเตือนคนที่คิดจะทำแบบนี้อีก

คนทำแกล้งว่าเป็นผี

หรือผีกองกอยเขาลืมคิดไปว่า

มันเป็นฝาผนังซึ่งผีมันจะเดินยังไง

คือเอาง่ายเลย มันไม่เนียน

ผมไม่เชื่อแต่ผมไม่อยากให้คนที่เชื่อ
เรื่องนี้งมงายไปกับเขา

ถ้าเป็นผีกองกอยเป็นผีกุมาร

หมอดูทักมาเราก็ยินดีจะช่วย

มันเป็นฝีมือคนหรือกุมารทอง

มันเหมือนกัน มาก

แล้วไอ้จุดที่สำคัญน่ะ

ยกเว้นไอ้คนที่ไปวางเองถึงจะรู้